ขอเรียนที่ประชุมนะครับ ว่าเราก็ได้เหนื่อยกันมาสำหรับเรื่องนี้
ผมเลยถือโอกาสเรียนว่าผมก็เตรียมซ้อมลงมติไว้ครับ เพื่อให้ทันโดยกำหนดเวลาไว้ว่าสักสี่ชั่วโมง
ถึงได้ดูแลพวกเรา ก็มารู้การเปลี่ยนแปลงเมื่อตอนค่ำนี้เอง
เพราะฉะนั้นที่สมาชิกน้อยใจว่าถูกหลอกอะไรเนี่ยไม่ไม่มีใครหลอกใครนะ
ถ้าท่านถูกหลอกผมก็ถูกหลอกด้วย เราก็ด้วยกันนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นสิทธิ์ของเรา และสมาชิกมีสิทธิ์โดยเต็มภาคภูมิใจนะครับ
อย่าไป วิตกหวั่นไหว ภายนอกที่จะมาตำหนิติเตียนอะไร
ขอให้เราทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อประโยชน์ของประเทศประชาชนนะครับ
ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ